สาธุสาธุเจ้าปู่ศรีสุโธช่วยชีวิตเซโซของลูกด้วยนะ
สาธุสาธุเจ้าย่าปฐุมมาช่วยพลิกชะตาให้พบชีวิตใหม่

เป็นเพลงคุณผู้ชมค่ะของนี้เลยค่ะ

แล้วก็เป็นแนวเพลงแบบลูกทุ่งแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม

แล้วค่ะมีแต่ความปังตามที่เคยไปขอไว้กับพ่อปู่แล้วก็แม่ย่า
พอได้สมหวังดังใจแล้วพี่แคนดี้ก็จะกลับไปหาพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี
ไปทุกครั้งเลยไปบอกไปกล่าวแล้วก็ขอบคุณท่านทั้งสองที่ช่วยประทานพรให้
อย่างที่เขาบอกคุณผู้ชมความสามารถส่วนหนึ่งมูก็ส่วนใหญ่
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวไปพร้อมกับอาจารย์วินไทยนะคะที่พี่แคนดี้เนี่ยให้ความเคารพนับถือเนี่ย
เป็นการรำถวายให้ท่านนะคะหลังจากที่ธุรกิจของพี่แคนดี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้ไปขอเอาไว้ใช่ไหมกลับไปปุ๊บยอดปังมาก
ปังเฉยคุณผู้ชมแล้วนอกจากนี้ค่ะพี่แคนดี้นะคะ
ก็ทำการขอเรื่องโชคลาภไปด้วยค่ะมาฝากแฟนแฟนบันเทิงไทยรัฐ
เพราะรู้ว่าเรารออยู่นะฮะนี่จุดทูปตัวเลขปุ๊บพูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะ
เลขทูปที่ได้ก็คือแปดหกค่ะนางลำหกคน
จุดทูปได้แปดหกเออเป็นไงนอกจากนี้ค่ะพี่แคนดี้ก็พาไปส่องขันน้ำมนต์ในพิธีด้วยคุณสองคนนะ
ช่วยดิฉันส่องกันหน่อยแล้วกันว่าเห็นเป็นเลขอะไรกันนี่
ฉันเรียกว่าเลขเจ็ดต้องมาแล้ว ฉันดูยังไงก็เหมือนเป็นนางรำนะ
หยดน้ำตาเทียน เราเห็นเป็นสี่สองเจ็ดสี่ อ่านี่ นี่ สาม ก็มี
เขาบอกว่าอะเข้าเขาหมดเลยเขาบอกว่าเห็นเป็นเลขสามเลขเจ็ด
ยังค่ะยังไม่จบเพียงเท่านั้นจากคำชโนธนะคะ
ขอเลี้ยวกลับมาที่จังหวัดนครปฐม
พระเอกนักบูพี่จาพนมค่ะไปทำบุญแถมเสริมพลังมูกับหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
เรียกว่ามาถึงที่หลวงพ่อแป๊ะนะคะก็จัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
ด้วยการทำพิธีลงยันหลังมือด้วยแป้งเสก
ซึ่งเป็นการใช้แป้งเจิมสีแดงคุณผู้ชมเห็นไหมนะ

ยันดังกล่าวเป็นยันเปิดฟ้าเปิดดินเปิดบาดาน
เปิดโชคเปิดลาบให้การทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง
การขายดีมีกำไรไม่ขาดทุนค่ะถือเป็นการเปิดดวงเสริมดวงนะ
ตามตำราอดีตเกจิที่เขาร่ำเรียนวิชามาอันนี้แล้วแต่ความเชื่อของใครของมันจริงๆ
จากนั้นพี่จาค่ะก็ไปกราบสักการะองค์เท้ามหาพรมศักดิ์สิทธิ์สี่หน้าแปดกร
ท่านยิ่งใหญ่มากเลยอะเออดูขลังอะ
สี่หน้าแปดกรสูงห้าเมตร
เดี๋ยวนะสี่หน้าแปดตอนสี่แปด ห้า สี่แปดห้าจดแบบนี้เนาะ ห้า
โดยนำศีรษะจรดไปที่บริเวณมือซ้ายของท่านเท้า
ตามภาพเลยเนี่ยให้จิ้มหน้าผากเลย
ท่านเท้ามหาพรมถือหอยสังอยู่ถือเป็นการได้รับพรรับน้ำพุทธมนต์สุดยอดเลยค่ะ
มาถึงวัดสว่างอารมณ์ขอพรเสริมความปังแล้ว
เรื่องตัวเลขมันจะพลาดได้ยังไง มีอีกเหรอ?
ว่าแล้วพี่จ๊ะก็ขอล้วงหายหยิบลูกปิงปองสามลูกด้วยกัน
ตัวเลขเดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะตัวเลขที่ได้คือสี่สองเก้า
มีแต่สี่เลยอะ ตัวเลขที่ได้มามันมีความหมายนะ
ไม่ธรรมดาถึงเป็นเรื่องบังเอิญแต่มีความหมาย
พี่จาบอกว่าตัวเลขที่จับได้เป็นตัวเลขที่ตัวเองนั้นชอบ
แล้วความหมายดีทั้งนั้นเลยเพราะว่าเลขสี่เปรียบเสมือน
พระพรมสี่หน้าที่ตัวเองไปไหว้มา เลขสองหมายถึงสู้นะ
เลข เก้าหมายถึงความก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง รวมกันเป็นสี่ สอง เก้าอ๋อ ชูนิ้ว สู้อ๋ อค่ะ
แต่เราไม่ค่อยได้เห็นพี่จามาในแบบโหมด แต่ว่าลึกๆแล้วเขาก็เป็นคนแอบมูอยู่เหมือนกันนะ ลุคแบบนี้
คุณผู้ชมนะไหนก็มากันที่ตัวเลขแล้วไปต่อกันเลยละกันนะฮะ
กับหมอลำเสียงวิหกพี่นกพงศกรค่ะคือแบบนี้นะคะทางเฟซบุ๊คส่วนตัวของบอสนกนี่นะ
มีการโพสต์ภาพรถยนต์ป้ายแดงที่เพิ่งซื้อมาจากหยาดเหงื่อแรงกายนะ
กำลังจะเอารถขึ้นรถลากเอาไปซ่อมคุณผู้ชมนะเออนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าบอสนกโพสต์ไว้แบบนี้ดิฉันแปลให้แล้วเขาโพสต์เป็นภาษาอีสานเด้อนะคะ
จอดไว้ซื่อจอดไว้เฉยก็ยางรั่วเปลี่ยนยางแล้วก็ยังรั่วอีกค่ะ
เวลาจะขับแบตรถก็ไม่จ่ายไฟอุ้ยปัญหาเยอะแยะมากมายเอาใจยากจริงเลย
ไปนอนโรงพยาบาลสักพักนะไอ้นอนโรงพยาบาลเนี่ยคือหมายถึงเอารถเข้าอู่นะคุณผู้ชมนะ
ไม่ได้หมายถึงคนนะคะเออนะคะแต่ว่ารถคันนี้บอสนกบอกว่ารักมากเหมือนกับเป็นลูกชายสุดที่ love เลยนะ
เอฟซีที่เป็นห่วงก็เข้ามาคอมเมนต์แหละว่าเออถ้ารถมันพังก็เอาไปซ่อมมันดีแล้วเพราะเดี๋ยวเดิน ทางไปมาจะได้ปลอดภัย ค่ะ ค่ะ
สืบมาให้แล้วค่ะกไก่หนึ่งศูนย์หกสี่ขอนแก่นหนึ่งศูนย์หกสี่ขอนแก่น
สี่มาแล้ว ใช่จะบอกว่าสามข่าวที่เราเล่ามีสี่หมดเลยเธอ
เหมือนที่พี่จาบอกว่าเลขสี่มาเธอ
ค่ะวันนี้สีแน่นมาก

แล้วข่าวสุดท้ายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์
เห็นไหมสถิติมันเลิศไม่เคยโกหกใคร